สภาพอากาศครับคุณผู้ชมครับที่นครราชศรีมา
เมื่อวานนี้ฝนตกหนักและน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือประชาชน
ในพื้นที่วังน้ำเขียวฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องไปอพยพชาวบ้านกันกลางดึกเลยครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดน้ำป่าไหลหลากนะครับเข้าท่วมตะบนไทย

นี่แหละฮะน้ำเนี่ยทำไมนะมันชอบมากลางคืน
หลังจากฝนตกลงมาอย่างหนักนานสองชั่วโมงครับ
ทำให้เกิดน้ำป่าหลากลงมาจากภูเขา
หลังจากนั้นนะครับน้ำที่ล้นอ่างเก็บน้ำ
แล้วก็ไหลทะลักท่วมบ้านเรือนของประชาชนเนี่ย
บางพื้นที่น้ำท่วมสูงเข้าไปในตัวบ้านของประชาชนเลยนะ
แล้วกระแสน้ำเนี่ยแรง และบางพื้นที่ก็ไฟฟ้าดับด้วยครับ
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้คือ
อาสาสมัครกู้ภัยฮุกสามหนึ่ง
ช่วยเหลือชาวบ้านน้ำซับตะบนวังน้ำเขียวครับ
หลังจากติดอยู่ในบ้านไม่สามารถออกมาได้
ซึ่งการเข้าไปช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่เป็นไปด้วยความยากลำบากครับ
ดูสิครับมืดตึ๊บเนี่ยฮะถ้าไม่มีไฟฉายที่ติดอยู่ที่หมวกนี่

เนื่องจากในพื้นที่ดังกล่าวนะครับเป็นพื้นที่ร่องน้ำที่น้ำป่า
จากทับลานเนี่ยมันไหลผ่านพอดีเลยตรงเนี้ย
จึงทำให้กระแสน้ำบริเวณดังกล่าวไหลเชี่ยวครับ
แล้วมีปริมาณน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าสามชั่วโมงนะครับ
นำชาวบ้านแปดคนออกมาได้อย่างปลอดภัย
ระดับน้ำท่วมสูงกว่า สี่สิบ เซนติเมตร
ไประยะทางกว่าห้าร้อยเมตรครับ
ส่วนภาพต่อไปคุณผู้ชมครับเป็นเมื่อเช้าที่ผ่านมานี้
น้ำเนี่ยเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือนครับดูสิครับ
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนรีบเก็บของขึ้นที่สูงกันเกือบจะไม่ทัน
อีกทั้งน้ำที่ท่วมเนี่ยมันทำให้พืชสวนบ่อเลี้ยงปลาแล้วสัตว์เลี้ยงต่างๆได้รับความเสียหายครับ
ส่วนเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับศูนย์ส่งน้ำเขื่อนพิมาย
เร่งเดินเครื่องผลักดันน้ำยี่สิบเครื่องเนี่ยฮะเนี่ยครับ
ที่อยู่ข้างล่างเห็นไหมฮะอยู่อยู่ข้างล่างตรงทางเดิน
นั่นแหละครับเครื่องผลักผลักดันน้ำ
เพื่อผลักดันน้ำในเขื่อนพิมายให้ลงสู่ลำน้ำมูลครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้ปริมาณน้ำมันไหลเข้าท่วมบ้านเรือน
แหล่งเศรษฐกิจรวมถึงโบราณสถานในพื้นที่
ขณะนี้นะครับสถานการณ์น้ำในอำเภอพิมายนะครับ

ชาวพิมายต้องติดตามดูข่าวฟังข่าวจากทางราชการอย่างใกล้ชิดนะครับ
เพราะว่าปริมาณน้ำเหนือเขื่อนพิมายตอนนี้มันยังสูงมากอยู่ครับ